หยุดยาวแบบนี้ค่ะขอเอาใจแฟนคลับของยาย่าอุรัสยากันสักหน่อยนะคะ
ห่างหายจากงานอีเวนต์ไปนานแฟนบอกคิดถึงซะเหลือเกิน

นี่เขาไปตามถึงงานอีเวนต์นะคะเป็นอีเวนต์แรกหลังจากพิษโควิดของยาย่าค่ะ
ซึ่งสาวยายานะคะมาร่วมงานเปิดตัวแว่นแบรนด์ดัง
สวัสดีค่ะ วันนี้พิเศษสุดเลยนะคะบันเทิงไทยรัฐของเราอยู่กับซุปเปอร์สตาร์สาวนะคะ น้องญาญ่าอุรัสยาสวัสดีค่ะ

ใช่ค่ะ ก็วันนี้ถือว่าเป็นแบบว่างานที่ทำข้างนอกเป็นงานแรกเลยค่ะ
ดีใจมากๆ เพราะจริงๆ เป็นคนที่ชอบใส่แว่นอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ รู้สึกว่ามันแบบว่ามันเสริมให้ลุคของเรา complete
เห็นบอกว่าเป็นคนที่สามของโลกต้องใช้คำนี้

ก็เหมือนแบบมันถึงเวลาที่เราจะต้องเปิดตัวอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยมีการแบบว่าถ่ายรูปเองที่บ้าน
เลือกแว่นเองแว่นที่เราชอบอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็สนุกดีค่ะได้แบบว่าคิดไอเดียได้ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย

แม่เป็นคนที่ถ่ายรูปเก่งมากเลยค่ะท่านผู้ชม
คิดถึงแฟนๆไหมคะไม่ได้เจอแบบสี่ห้าเดือนเลย
ใช่ค่ะคือแบบรู้สึกเหมือนมันอะไรสักอย่างหายไปในชีวิต
แต่เดี๋ยวกลับมาทำงานแล้วเนาะ ใช่ค่ะ
และเราสองคนดูไปก็ชมไปไม่รู้ว่าแว่นสวยหรือว่ายาย่าสวยแต่พอรวมกันเนี่ยสวยมากค่ะ
ใช่ถึงแม้จะสวยยังไงเราสองคนต้องเตรียมเงินไปซื้อนะคะแว่นแบบนี้นะคุณผู้ชม